เมื่อวานนี้ตกใจหลายคนแชร์กันว่า
เฮ้ยเมย่ามิสแทนเวิลด์
ประกาศผ่านเฟซบุ๊คของเธอเองนะคะ
บอกเลยว่าต่อจากนี้ไป
คุณสามีในรูปนั้นไม่ใช่สามีของเธออีกต่อไป

น้องเบลินเนี่ยเพิ่งจะครบขวบกันไปไม่นานนี้เองนะคะ
เธอเปิดมาร่ายยาวเลยนะคะคือ
บอกว่าก่อนหน้านี้มันมีข่าวลืมมาแหละว่า
เธอเนี่ยเลิกกับสามีเพราะว่าต่างคนต่างอยู่คนละประเทศ
แต่ท้ายที่สุดตอนนั้นมันเป็นแค่ข่าวลือ

ด้วยว่าระยะทางที่ห่างกันบ่อย
ต่างคนก็ต่างมีความสุขในพื้นที่ของตัวเอง

เป็นนักธุรกิจชาวสวิสเตอร์แลนด์นะคะ
แล้วก็เขามีธุรกิจมากมายอยู่ที่ต่างประเทศ
เห็นว่ามีไร่วายแล้วก็มีร้านเฟอร์นิเจอร์ที่หรูหราหมาเห่ามากเลย

แล้วก็อยู่ต่างประเทศต่างคนก็ต่างอยู่

น้องเมย่ามักจะพูดเล่าไป
ปนความขำและก็ความอึดอัดในชีวิตหลายอย่างนะ
เพราะว่าสามีเขาเป็นคนค่อนข้างเนี๊ยบ

แต่ว่าเมย่าก็ทิ้งท้ายนะคะว่า
คุณฟิลิปเนี่ยก็ยังเป็นคุณพ่อของ

แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีกับเธออยู่เสมอ
แต่ก็นั่นแหละค่ะว่าต่อจากนี้ไป